ปฏิบัติธรรมวิโมกศิวาลัยนะฮะว่ามีการเช่าที่ราชพัสดุถูกต้องหรือไม่
เมื่อวานนี้อธิบดีไปตรวจสอบ
แล้วก็บอกว่าคือหลังจากนี้อาจจะต้องมีการจ่ายค่าเช่าที่ย้อนหลังไปสิบกว่าปี
และนี่เราก็ไปถามคุณศรีสุวรรณนักร้องที่ร้องเรื่องนี้ด้วยนะ
ว่าพออธิบดีบอกแบบนี้ในมุมของคุณศรีสุวรรณจะว่ายังไง
คุณศรีสุวรรณใช้คำว่านี้เลยอธิบดีเกี้ยเสียกับเขาหรือเปล่า

แล้วเนี่ยเดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนค่ะบรรยากาศเมื่อวานนี้นะคะ
ตอนที่อธิบดีกรมธนารักษ์เนี่ยนะคะนายประภาสคงเอียดเนี่ยก็นำทีมเจ้าหน้าที่
แล้วก็ไปตรวจสอบที่สถานปฏิบัติธรรมวิโมกศิวาลัยของหลวงพี่อุเทน
ที่อำเภอสวนพึ่งจังหวัดราชบุรีเนี่ยนะคะแล้วก็มีข้อสรุปหลังจากการตรวจสอบ
บอกว่าธรรมสถานตรงนี้บุกรุกพื้นที่จริงแต่แต่นะคุณผู้ชม

ไม่ได้มีเจตนาแสวงหาผลประโยชน์ แล้วก็มีการแนะนำด้วยว่า
เนี่ยหลังจากนี้ต้องไปดำเนินการนะทำเรื่องให้มันถูกต้อง
ขอเช่าที่ให้ถูกต้องเพราะว่าธรรมสถานเนี่ย
ก็ได้จดทะเบียนเป็นมูลนิธิแล้ว
สามารถที่จะไปยื่นขอเช่าพื้นที่
จากกองพลทหารพัฒนากองทัพบกเจ้าของพื้นที่ได้
แล้วนี่ต้องรีบทำนะทำภายในสามสิบวัน
ส่วนที่ทำผิดบุกรุกพื้นที่มาตั้งแต่ปี๕๑
จนถึงตอนนี้ปี หกห้า ใช่ไหมคุณ

กรมธนารักษ์ก็จะพิจารณาเรื่องของการเก็บค่าเช่าย้อนหลัง

เพราะว่าเมื่อวานมีการสอบถามทางพระที่ดูแลสถานปฏิบัติธรรมนะ
พระบอกว่านี่เพิ่งไปขอจดทะเบียนในนามมูลิธิเมื่อวันก่อนเอง
ใช่ก็นี่ไง มีคำถามจากสังคมว่าอธิบดี
เขาเพิ่งไปขออนุญาตเมื่อวันก่อนเอง
แล้วที่ย้อนหลังไปสิบกว่าปีเขาทำผิดมาตลอด

ใช่ค่ะ เพราะว่าประโยคนี้เป็นประโยคแรก ๆ เลยที่เมื่อเช้า

ยกหูหานายศรีสุวรรณจัญญาตั้งแต่เช้ายังไม่เก้าโมงเลยค่ะ
ซึ่งคุณศรีสุวรรณเนี่ยนะก็เป็นคนเปิดประเด็นเรื่องนี้นี่แหละ
จะให้กรมธนารักษ์มาตรวจสอบพื้นที่ใช่ไหม

พี่ศรีพี่ศรีฟังคำสัมภาษณ์ของอธิบดีกรมธนารักษ์แล้วเนี่ย

ลองฟังว่าคุณศรีสุวรรณจะพูดถึงประเด็นนี้ยังไง
สีในกุมขมับเลย ใช่ค่ะ แล้วที่อธิบดี มีคำสั่ง ไล่หรือฟ้องร้องขับไล่ประชาชนในพื้นที่อื่นๆซึ่งมีลักษณะเดียวกันอย่างนี้เนี่ย แล้วอธิบดีจะอธิบายเรื่องนี้อย่างไร
โดยเฉพาะอย่างยิ่งผมยกเคสกรณีตัวอย่าง
กรชาวบ้านริมคลองลาดพร้าว ซึ่งก็มีข้อพิพาทอยู่กับกรมธนารักษ์อยู่ในขณะนี้ซึ่งกรมธนารักษ์ก็ไปฟ้องร้องเป็นคดี
เรียกค่าเสียหายในศาลอาญา ตั้ง สี่สิบห้าสิบ คดีเนี่ยนะครับ
แล้วแล้วอธิบดีกรมธนารักษ์ทำไมยังทำได้
แล้วทำไมไปเคสของวัดท่าไม้จึงจะคิดอารมณ์อร่วยกันล่ะ
ซึ่งเรื่องนี้ผมอาจจะต้องไปร้องปปชให้ดำเนินการ

เพราะว่าตอนที่เราถามไปเนี่ยคือทางอธิบดีเนี่ยก็บอกนะบอกว่า
พอมันเกิดกรณีแบบนี้แล้วถือว่าเป็นการอลุ่มอล่วย
ใช้คำนี้เพราะไม่งั้นถ้าเกิดว่าจะดำเนินคดีกับพื้นที่ตรงนี้
ศรีสุวรรณบอกว่าอ้าวถ้าเกิดท่านใช้คำว่าอรุมอร่วย
เพื่อช่วยชาวบ้านตรงนั้นเข้าใจนะ
แล้วเคสอื่นที่กำลังเป็นคดีความกันอยู่ล่ะ

ชาวบ้านริมคลองลาดพร้าวที่ตอนนี้กำลังถูกฟ้องร้องอยู่ล่ะ
ธิบดีจะตอบคำถามสังคมยังไง

มันเป็นการเกี้ยเสียหรือว่าปรณีประนอม
ยอมความรอมชอมกันมีการเจรจาต่อรองอะไรหรือเปล่า

ให้กรมธนารักษ์ราชบุรีออกหนังสือขับไล่ให้ออกนอกพื้นที่ก่อน
หลังจากนั้นก็ฟ้องร้องพอคดีความจบสิ้นแล้ว
ก็ค่อยมาจ่ายค่าเช่าขอเช่าพื้นที่ตามระเบียบ
ส่วนเรื่องที่เจ้าหน้าที่มีการตรวจสอบว่า
สถานปฏิบัติธรรมหรือว่ามูลนิธิชยันโตโพธิธรรมรังศรี
มีการจดจัดตั้งเป็นมูลนิธิเนี่ย
คุณศรีสุวรรณนะเขาไปตรวจสอบจากกรมการปกครอง
ไปดูชื่อเลยนะแล้วบอกว่าเอ๊ะ
ทำไมไม่เห็นปรากฏชื่อมูลนิธินี้เลยล่ะ
ก่อตั้งตอนปี ห้าสี่ ที่สมุทรสาคร
พระอาจารย์อุเทนเนี่ยเป็นประธานมูลนิธิเลยไม่แน่ใจไงไอ้ที่บอกว่าไปใช้ชื่อมูลนิธิเนี่ยเอาชื่อมูลนิธิไหนไปยื่น ขอเช่าพื้นที่ อ๋อ ทีนี้ ค่ะ เราก็จะสอบถามความเคลื่อนไหวจากหลวงพี่อุเทนเหมือนกันนะอืมใช่นะฮะ อะ ครับ
พยายามจะติดต่อขอสัมภาษณ์แต่ก็ได้รับข้อมูลว่าพระผู้ใหญ่ในจังหวัด
ขอความร่วมมือว่าหลวงพี่อุเทนช่วงนี้เผลาลงก่อนงดให้สัมภาษณ์ก่อนนะ
นะครับเอาล่ะคุณผู้ชมฮะก็ยัง